มาต่อกันที่ความหวานของคู่รักดารากันบ้างดีกว่านะคะ
ช่วงนี้เนี่ยคู่ไหนคู่ไหนเขาก็ไปริมทะเลกันหมดแหละ
มิ้นท์ภูผาเขาก็ไปมากันที่พี่เต๋อพี่ใหม่กันบ้างเขาก็ไปเหมือนกัน
แต่ว่าไม่มีรูปคู่คุณผู้ชม
คือคู่นี้เนี่ยบอกเลยนะว่าหวานน้อยแต่ต่อยหนักเหลือเกินนะ
สำหรับคู่สวีทเต๋อใหม่ที่วางปุ๊บก็จัดคิวด่วน
คู่มิ้นท์ภูผาไปสวีทกันสองคู่ชูชื่นริมทะเล
แต่พอเช็คอีกทีเนี่ยไม่เห็นมีรูปคู่เต๋อใหม่เลย
ปล่อยให้มิ้นท์ภูผาเขาแซงหน้าได้ยังไง
แล้วเมื่อไหร่คุณเต๋อเขาจะยอมใจอ่อนลงรูปคู่ริมทะเล

ทั้งทริปก็จะอยู่กับผาเยอะมากครับครับ

เต๋อกับผาใช่ไหมครับแล้วก็มิ้นท์ใหม่
เพราะมีภาพแหละแต่ไม่ได้ลง

ฮะ

มีบ้างมีเป็นเรื่อยครับเป็นภาพ
ส่วนใหญ่เป็นภาพแนวแบบสนุกสนานยัง

รอไปก่อนครับรอไปก่อน รอรอเซอร์ไพรส์หรือว่าโอกาสพิเศษอะไรยังไงหรือเปล่าที่

เราอยากลงรูปนี้อยากลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว สักพักคงน่าจะมีช่วงเวลานั้นที่เราอยากลง เอานะรอหน่อยนะคะคือรูปคู่เนี่ย
มีแต่เดี๋ยวรอเวลาแล้วก็จะลงให้แต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นรูปคู่เข้าไปดูใน ไอ จี หนุ่มเต๋อก็ได้คือเขาก็ลงกันอยู่เรื่
เพียงแต่ว่าทริปหวานริมทะเลเนี่ยยังไม่ได้ลง